พาไปอีกที่หนึ่งก็คือควงงัวตอง
เออชื่อแบบภาษาเหนือเจ้าขวงงัวตอง
อาจจะเป็นที่ไหนและจะไปเจออะไรแปลกบ้างไปดูค่ะ
นี่สิ่งแปลกที่บอกก็คือหัวใจหิน
คุณดูสิเป็นรูปหัวใจที่สลักอยู่บนหินเลยค่ะ

หัวใจศิลาหรือเป็นที่มาของคำว่าใจหิน
เนี่ย คนใจ หินคุณชนะ รู้ดี จะ เรียกอย่าง นั้นสั้นๆก็ได้ เออ
แต่หินแบบที่คุณชนะรู้ดีนี่อาจจะไม่ค่อยน่าดู

หยดลงหินทุกวันหินมันก็ยัง

แต่ว่าหัวใจหินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
มันถือว่าเป็นของแปลกแล้วมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ไม่ได้มีใครมาสลักมาทำเอาไว้นะ

แล้วหัวใจหินเนี่ยก็อยู่ที่ขวงงัวตอง
หรือถ้าเป็นภาษากลางก็คือขวงวัวทอง

อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านแสนทองหมู่สิบตำบลเวียงต้า
อำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ
พี่เรืองยศมณีทองยอดคำ
เลขานุการนายกเทศมนตรีตะมนต์เวียงต้าเนี่ยเขาพามาดู
แล้วก็บอกว่าตัวพี่เขาเองเนี่ยเป็นคนที่สนใจแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในพื้นที่มานาน
ก็เล่าให้ฟังว่านอกจากที่นี่จะมีหัวใจหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วนะคุณผู้ชม
ยังมีรอยสัตว์คล้ายกับรอยเท้าวัวด้วย

ต้องลองสังเกตดูนะคะ
เพราะมีตำนานเล่าขานมาว่ามีวัวทองคำออกมาหากินกลางทุ่ง
ถ้าวัวทองคำเนี่ยมันไปเดินไปย่ำที่ไหนก็จะมีรอยเท้าปรากฏให้เห็น

มันก็เลยกลายเป็นที่มาของพื้นที่แห่งนี้ไงคะ
ที่เขาเรียกว่าขวงงัวตองหรือที่แปลว่าที่อยู่ของวัวทองคำนั่นเอง

จริงค่ะยังไม่หมดนะเพราะนอกจากรอยเท้าวัวแล้วเนี่ยยังมีรอยเท้าของคนด้วย

ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่หาชมยากนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่ศึกษาเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบันนู้นแหละ
ตอนนี้ก็เลยกำลังเสนอให้เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่อไปด้วย
นี่ดูตลอดข่าวเหมือนได้ดูสารคดีระดับโลก
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ เมื่อกี้เหมือนไปสวนสัตว์นี่ดูสารคดี
ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้เปิดดูตลอดข่าวเหมือนได้ไปเหมือนกันแหละคุณผู้ชมครับ